คุณผู้ชมคะทำไมมีงานประจำปีทีไร
วัยรุ่นมันจะต้องตีกันทุกทีเลย

คอนเสิร์ตเล่นไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ

คุณควรจะสนุกควรจะมีความสุข
โอ้โหคุณไปใส่วัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ชุนละมุนวุ่นวายเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะภาพนี้มันหลากหลายอารมณ์มากจริง
เพลงทรงอย่างแบด

มันก็จะแบบหลากหลายอารมณ์

นี่ตำรวจร่วงมาระงับเหตุนี่ค่ะ
นักดนตรีบนเวทีก็งงจะยังไงดีเพลงก็ต้องร้องห้ามก็ต้องห้ามไหมนี่ตำรวจไล่แบบนี้นะคะ
คนไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตเป็นร้อยคอนเสิร์ตเริ่มได้แค่ครึ่งชั่วโมง
ชี้หน้าวัยรุ่นที่อยู่ข้างเวทีวิ่งเข้าไปใส่กัน
นักร้องก็ต้องร้องไปก็ต้องประกาศให้หยุดให้ใจเย็น

เพราะว่าก่อนที่จะเข้าไปดูคอนเสิร์ตเจ้าหน้าที่ได้ตรวจอาวุธ
ไม่อนุญาตให้นำสิ่งของที่เป็นอาวุธเข้าไปในงานค่ะ
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสแบบเลือดตกยางออกนะคะ
ตำรวจสพดงหลวงจับผู้ก่อเหตุได้สองคน
คุณผู้ชมค่ะผู้ก่อเหตุอายุสิบห้า อายุเนี่ยสิบห้าถึงสิบเจ็ดนะคะเป็นเยาวชน
ก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ
งานประจำปีจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ

พี่อุ๋ยค่ะวันที่เหลือก็หวังว่าจะไม่มีอะไรแบบนี้อีกเนอะ
เพราะว่างานประเพณีประจำปีเขาก็เพื่อสืบสารวัฒนธรรมท้องถิ่น
อัตลักษณ์ความสามัคคีของชาวอำเภอดงหลวงนะคะ
จริงในงานมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมากมายเลย
คอนเสิร์ตเป็นแค่ส่วนหนึ่งสร้างความสนุกสร้างความบันเทิง
แต่ดันมาแบดโชว์กันหน้าเวทีแบบนี้ค่ะ